คุณผู้ชมคะเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
มีคนร้ายเนี่ยอยู่ดีก็ฉกกระเป๋าของผู้โดยสารภายในสนามบินไปนะคะ
พอดูภาพแล้วเนี่ยสุดท้ายก็จับกลุ่มได้ค่ะ
คนร้ายคนนี้เป็นถึงอดีตรองผู้จัดการร้านค้าชื่อดังภายในสุวรรณภูมินี่แหละค่ะ
ฉกกระเป๋าของเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ประจำประเทศไทยไปอะนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสนามบินก็ถูกใช้เป็นหลักฐานแล้วค่ะ

นายเสรีวัฒน์ ขัตติยวงศ์อดีตรองผู้จัดการร้านค้าชื่อดังภายในสนามบินสุวรรณภูมิ
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาฐานลักทรัพย์นะคะเป็นการลักทรัพย์กระเป๋าเดินทางของผู้โดยสาร
ที่ใช้บริการภายในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ ชุดสืบสวนสภ.ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ร่วมกันจับตัวนายเสรีวัฒน์แล้วก็พาไปค้นเอาของกลางที่ห้องพักของภรรยาย่านดินแดงค่ะ
ซึ่งเป็นของใช้ส่วนตัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบแบรนด์เนมราคาแพง
รวมมูลค่าแล้วกว่าสี่หมื่นบาทและผู้เสียหายคนนี้อย่างที่บอกไป
คือเรื่องนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาไปแจ้งความค่ะที่สภ.ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ว่ากระเป๋าเดินทางหายเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แล้วก็ภายในกระเป๋ามีของมีค่าเยอะหลายอย่างมูลค่าสักประมาณ สี่หมื่น บาท
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เจอคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ชายต้องสงสัยรูปร่างท้วมศีรษะล้านคนนี้ค่ะ
เป็นคนหยิบไปแล้วก็ลักษณะรูปภัณฑ์คล้ายกับตัวแทนโรงแรม
ก็เลยสอบถามข้อมูลไปยังจุดรับลงทะเบียนตัวแทนโรงแรมบริเวณประตูเจ็ดชั้นหนึ่ง
ก็เลยรู้ชื่อผู้ชายคนนี้ว่าชื่อว่านายเสรีวัฒน์
ก็เลยประสานไปพบพนักงานสอบสวนนะคะ
เบื้องต้นนายเสรีวัฒน์คนนี้รับสารภาพว่าหยิบกระเป๋าไปจริง
ก็นำตัวนายเสรีวัฒน์ไปที่บ้านพักกันนะคะ
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็เห็นภาพว่ามีของกลางอยู่
เป็นบ้านพักที่ชุมชนรณชัยย่านรังสิตและบ้านพักการเคหะแห่งชาติ
ก็เจอทรัพย์สินบางส่วนแต่กระเป๋าเดินทางตัวกระเป๋าทิ้งไปแล้ว
ของในกระเป๋าก็เจอเป็นของกลางบางส่วนอย่างที่บอก
แล้วก็ต้องไปชี้จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ
จุดเกิดเหตุเป็นสายพานรับกระเป๋าที่ สิบสอง นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบสวนแล้วก็บันทึกการจับกลุ่ม
คือหยิบไปจากสายพานเลยคุณผู้ชม
โอ้โหก็ ใช่ลองดูผู้ชายคนนี้ที่เดินเดินเดินเดินอยู่นะคะอุกอาจนะคือทำเนียนประหนึ่งว่าเป็นกระเป๋าของตัวเอง
ศีรษะล้านล้านเนี่ยเขาก็เดินผ่านสายพาน

ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์ภายในท่ากาศยานค่ะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ